เอาคุณผู้ชมต่างคนต่างก็มีหน้าที่
เดี๋ยวจะพาไปดูสัตว์ตัวนี้ที่มันมีหน้าที่ที่จะต้องทำในทุกเช้า
แต่มันมีความตั้งใจอย่างแรงกล้าในการที่จะทำหน้าที่ของมัน
จนบางทีอาจจะสิ้นใจเลยนะ
โอ้สงสารน้อง

ตายแล้ว ตายในหน้าที่เลย
น้องไก่ เอาเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ผมไม่เคยเห็นไก่มันขันได้ยาวขนาดนี้

มันเหมือนคนแข่งลากเสียงยาว
แต่ว่าหงายตึงลงไปเอาลุกขึ้นมาได้อยู่นะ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

มันก็เลยขันยาวขนาดนี้
เอาสิเอาสักข้างหนึ่งเอาคุณไม่ตื่นกูตายก็ได้